ชายวัยห้าสิบหกปีเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนญาติที่ไม่ค่อยจะชอบหน้ากันเท่าไหร่
ไปซื้อของระหว่างซื้อของญาติเองก็เลือกของนานนะคะ
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์หนีกลับมาก่อนกะว่าจะกลับบ้าน
ระหว่างทางเนี่ยออกจากซอยนะคะแล้วก็ไปชนเข้ากับรถกระบะพอดี
พอชนปุ๊บเนี่ยตัวเองก็โวยวายว่าแหม ตัวเองเนี่ยรถกระบะเนี่ยผิดนะคะ
ทั้งๆที่ตัวเองเป็นฝ่ายผิดออกมาจากซอยโดยไม่หยุดรถ
ภาพจากกล้องหน้ารถก็จับภาพไว้ได้แบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

คนในรถบอกว่าเนี่ยเขาไม่หยุดก็ยังพุ่งออกมาจนรถ เนี่ยมาชนนะคะ ค่ะค่ะ
และภาพจากกล้องหน้ารถก็บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
เมื่อเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
เป็นภาพของรถกระบะมิซูบิชิไททันสีดำค่ะ
ที่มีนายวรเชษหมุดธรรมอายุห้าสิบเอ็ดปีเขาเป็นคนขับ
ก็ขับมาบนถนนเรียบมอเตอร์เวย์ขาเข้ากรุงเทพ
ทีนี้พอมาถึงใต้สะพานข้ามมอเตอร์เวย์พิมพา

เนี่ยค่ะก็มีนายสนองอริยกุล
อายุห้าสิบหกปีขี่รถจักรยานยนต์ออกมา
คือพุ่งออกมาจากซอยแล้วก็มาเฉียวชนข้างรถกระบะ
เสียหลักล้มลงไปแบบนี้
นายวรเชษคนขับรถกระบะเห็นล้ม

ปรากฏว่านายสนองกลับโวยวายนะคะ

พอไม่ได้เนี่ยก็ยังไม่รู้อีกนะคะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนผิด
ก็นำทำเป็นนั่งลงแล้วก็บอกว่า
เนี่ยค่ะบาดเจ็บนะตัวเองเจ็บ

ให้เข้ามาสอบสวนที่เกิดเหตุนะคะ ค่ะ

นายสนองกลับคำเลยค่ะ

พอตำรวจมาบอกโอ๊ยฉันเป็นคนผิดเองแหละ
นะตัวเองเนี่ยผิดผมผิดฉันผิดไม่ได้ตั้งใจนะคะ

ญาติที่ไม่ค่อยจะถูกกันมาซื้อของ

ทีนี้พอขี่ออกมาจากซอยไม่ได้มองรถนะคะ
เฉียวชนกับรถกระบะคู่กรณีเข้า
ตำรวจก็ให้กู้ภัยนำตัวนายสนอง
ไปโรงพยาบาลบางปะโกงแล้วจะให้ไปตกลงเรื่องค่าซ่อมรถกันอีกที
ที่สนบางประกงต่อไปนะคะ